อีกฝ่ายเป็นธรรมอีกฝ่ายไม่เป็นธรรม

ไอ้ความปรองดองที่ว่ามันเกิดยาก ศาล

แล้วก็ควรจะไม่เจรจากับใครอย่างยิ่ง
ต้องย้อนถามไว้ว่าแล้วคุณทำผิดหรือเปล่า
อืม